คุณผู้ชมครับล่าสุดธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาประเมินนะครับว่า
และส่งผลรุนแรงจะส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจไทยไปถึงปีหน้าเลยนะครับ
ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยท่านก็บอกว่า
ตอนนี้สิ่งที่นักลงทุนจับตามองที่สุดคือเรื่องของความชัดเจนในการจัดตั้งรัฐบาล
รวมไปถึงนโยบายข้างหน้าที่จะทำก็เป็นสิ่งสำคัญ
โดยมองว่าการจัดตั้งรัฐบาลแนวโน้มยืดเยื้อ
ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยแต่ปีนี้อาจจะไม่มาก
นะฮะประเมินเอาไว้ว่าปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
การขยายตัวทางเศรษฐกิจจะอยู่ที่ประมาณ
แต่ผลกระทบมันจะบานปลายไปถึงปีหน้า
ต้องจับตามองว่าการเมืองไทยจะเป็นอย่างไร
จะรุนแรงและจะส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยว
และภาพรวมของเศรษฐกิจไทยและปากท้องของประชาชนมากน้อยแค่ไหนครับ
ทางด้านของนายวิทัศน์รัตนากรนะครับท่านภูมิในการธนาคารออมสินก็บอกว่า
ล่าสุดเนี่ยกระทรวงการคลังก็สั่งการให้ธนาคารออมสิน

ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลังเอาไว้ก่อน
แล้วก็เตรียมที่จะเสนอกับรัฐบาลชุดใหม่
เพื่อเอาเงินส่งเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจให้เร็วที่สุดนะครับ

แล้วก็สร้างลูกค้ารายย่อยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ